จอดเก็บกระเป๋าตังค์ที่มีคนทำหล่นบน

ไปจนทันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นดูค่ะ

นั่งในรถ ไม่ต้องออกมา

แจ้งตำรวจยัง แจ้งแล้วอยู่แล้วอันนี้น้องเป็นเพื่อน
รอตำรวจ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ให้เขารับไปก่อน
ไม่รู้ว่าของอยู่ครบหรือเปล่าให้เขารับไปก่อนรับไปก่อนรับไปก่อน
เดี๋ยวรอตำรวจรับไปก่อนรับไปก่อน พี่เราพี่เอาไปทำไมอะ
ไม่คุณกระเป๋าตังค์มันก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะ เอ้าพี่คนเขาเห็นแล้วไหม
คุณไม่มีใครเห็นน่ะ
ไม่มีใครเห็นผมจอดรถอยู่คันเดียวหน้าเซเว่น พี่มันใช่เรื่องที่จะเอาเหรอ มันของ ใคร เขา ไม่ใช่ เดินจะเอา คุณ จริงๆผมเอาไปส่งได้นะ

ไม่พี่อะ สอนอก็ผ่าน มานะ สอนออยู่แค่ เนี้ยไม่ตอนนี้ เวลา มันชำรุดลายผม ก็เก็บไว้ ก่อน ไม่ จริงๆอะพี่น่าถามพวกผมก่อนนะว่าเอ้ยของ ใครมันนี่พี่เล่นลงปุ๊บแล้วพี่เหยียบไปเลย มันใช่เหรอ โอ้โหคุณก็ผมจะ
ตำรวจมา ต้องเพื่อนหนูนะเพื่อนหนูมันไม่มี
ทำเลย เล็กโทรบอกเพื่อนให้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเพราะว่าไม่รู้ว่าของอยู่ครบหรือเปล่า
เห็นแก่ตัว โอ้โหเนี่ยฮะพลเมืองดีเขาขี่ตามมา
แล้วเขาก็มาต่อว่าต่อขานคนขับรถแท็กซี่เลยนะ ก็จะเก็บไว้อะ
พี่เก็บมาแล้วเนี่ยทำไมพี่ไม่เอาไปส่งคืน
หรือพี่ไม่แวะสถานีตำรวจล่ะพี่จะเก็บไว้ทำไม
ต้องให้พวกเราเนี่ยมาตามจนเจอแบบนี้เหรอ เออแล้วเขาก็บอกว่าผมไม่ได้ขโมย
ไม่ได้ขโมยแบบเนี้ย เออนะฮะคลิปนี้ทางเพจ เฟซบุ๊ก เฮียขับรถนำมาโพสต์เอาไว้
พร้อมทั้งระบุนะครับบอกว่าคุณเห็นกระเป๋าหล่นจากรถโดยสารข้างหน้า
แล้วคุณจอดเก็บเก็บแบบเก็บจริงเลยเก็บแล้วเก็บเลยนะฮะ
และแท็กซี่ก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นสาวทำกระเป๋าเงินหล่นจากรถที่โดยสารมา
แล้วได้หยิบกระเป๋าแล้วพยายามจะขับรถหลบหนี
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนจักรพงศ์หน้าร้านสะดวกซื้อสาขาตรอกมะยม

ตอนแรกเขาจะเข้าไปเก็บกระเป๋าให้นะ

แต่เห็นโชเฟอร์แท็กซี่เก็บไปก่อน

ท้ายที่สุดนะฮะก็ต้องเอาตำรวจเนี่ยคุณ
มาตรงจุดที่สามารถดักจับโชเฟอร์แท็กซี่ได้

เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปไหน

กะว่าจะเอาไปส่งที่สถานีตำรวจเหมือนกัน
แล้วก็คนที่เป็นพลเมืองดีก็เถียงไง
ว่าอ้าวพี่แล้วพี่บอกว่าจะไปส่งสถานีตำรวจ

แต่ต่อมานะคุณโชเฟอร์แท็กซี่
ซึ่งตอนแรกไม่ยอมรับว่าเก็บกระเป๋าเงินได้
แล้วก็ไม่ยอมรับนะว่า
คือตอนแรกที่อ้างว่าจะเอาไปส่งสถานีตำรวจนะ
สุดท้ายยอมรับว่าผมเอาไป
แล้วผมก็ยังไม่ทันจะส่งคืนให้เจ้าของเขานะครับ

พร้อมด้วยสายตรวจที่เข้ามาสมทบเหตุการณ์นี้

สามารถที่จะมาเอากระเป๋าได้แล้วนะคุณนะ อืมอ้อ